มาดูประเด็นที่ชาวเน็ตเขาตอนนี้เขากำลังล่ารายชื่อกันเลยคุณผู้ชม
อยากจะให้ไปร้องเรียนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพระอินทราชา
ดำเนินคดีกับคนขับรถเบ้นอย่างตรงไปตรงมา ก็รวบรวมรายชื่อกันไป
ส่วนกรณีมีการโพสต์ภาพในโลกโซเทียลกรณีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ก็คือในเอนามสมมุติค่ะคนนี้อายุสามสิบสองปีเปิดเผยบอกว่าเมื่อสี่ปีก่อน
ตัวเองเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ในซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดหน้าหมู่บ้านปัญญา
ถูกรถทะเบียนเดียวกันเลยทะเบียนเดียวกันกับรถเบนท์เลยนะคะ
ซึ่งก็ตรงกับเมื่อสักครู่นี้ ทนายบอกว่ารถของนายเจนภพเนี่ยสีดำไม่ใช่สีขาว ที่ทนายบอก สีดำ
ทะเบียนรถคือทนายความซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อนายเจนพบก็ยอมรับว่าทะเบียนเดียวกันจริงๆนะ
ยอมรับเรื่องของทะเบียนแต่ตัว รถเนี่ยเปลี่ยนคันดังนั้นก็น่าจะตรงกันที่สื่อโซเชียลอืม
แล้วก็นายเอออกมาเปิดเผยว่าเคยเกิดเหตุมาแล้วแล้วก็ชนแล้วหนีไป
ซึ่งในเอยืนยันกับทีมข่าวของเราว่ารถคือสีดำแน่นอนไม่ใช่สีขาว
แล้วก็บอกว่าคนขับก็คือนายเจนพบแน่นอนบอกว่าเห็นข่าวแล้วจำได้
น่าจะเป็นนายเจนพบแน่นอนนี่คือสองประเด็นหลักที่พูดถึงกันในโลกโซเทียล
คุณผู้ชมคะพระอาจารย์มหาหันษาธรรมหาโส ผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาสันติศึกษา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจรโพสต์ เฟซบุ๊กค่ะ
ไว้อาลัยถึงนายกฤษณะถาวรหรือโต้ง

โดยเล่าว่านายกฤษณะเป็นเลขานุการส่วนตัวของอาจารย์คทาชินบัญชร
เป็นคนมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน
วันเกิดเหตุเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายกฤษณะ
เขาได้ขับรถนำสารนิพนธ์มาส่ง

แล้วก็เข้ารับปริญญาในเดือนพฤษภาคมที่จะถึง
ช่วงโค้งก่อนถึงประตูมหาวิทยาลัยเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นก็เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งขณะนั้นเอกสารขอจบการศึกษาปลิวออกจากตัวรถ
ไม่ได้ถูกเผาไหม้ไปกับร่างกายคือเอกสารไม่ไหม้นะคะ

ก็เลยสะท้อนให้เห็นว่าโต้งทิ้งมรดกธรรม
ที่เขาเขียนขึ้นไว้ให้โลกได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติต่อไปค่ะ
เอาล่ะครบถ้วนทุกประเด็นสำหรับคดีนี้นะคะ